พาไปดูหนึ่งเรื่องครับที่จังหวัดชนบุรี
โอ้โหที่นั่นเจ้าหน้าที่เขาวุ่นเลย
วุ่นวิ่งตามไล่ล่าโจร
ตามกันเรียกได้ว่าโอ้โหลมจับกันเลยทีเดียว
เพราะไอ้โจรตัวนี้มันร้ายจริง
มันมาขโมยอะไรไปดูครับ
นี่พาไปที่นี่เลยเจ้าหน้าที่เขาต้องวางแผนจับเลยนะ
เพราะว่าโจรตัวนี้เนี่ยมันร้าย มันไม่ยอมให้จับง่าย

แล้วเจ้าหน้าที่ที่เห็นไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ

เขาเป็นเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

คือเจรจากับโจรไม่รู้เรื่องด้วย
บอกเลย จะยอม มอบตัวไหมจะยอมมอบตัว ไหม ต้องใช้อาวุธเหรอเฮ้ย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
ก็เลยต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
ก็คือปืนยิงยาสลบฮะ

มันไม่ยอมมอบตัวเพราะว่ามันไปขโมยของชาวบ้านเขา
แล้วมันไปหลบอยู่แถวหมู่บ้านย่านจอมเทียนหมู่สิบตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เอาล่ะไปขโมยอะไรบ้าง
ไปขโมยทุเรียนแล้วก็ไข่ไก่สร้างความเดือดร้อน

แบบนี้ต้องยิงยาสลบใส่สุดท้ายได้อะไรมา

อยากเห็นผมก็รออยู่เดี๋ยวจะได้ดูว่าหน้าตาของไอ้โจรเนี่ยมันคือนี่เลย

เพราะมันโดนฤทธิ์ยาสลบไป

มันไม่ยอมมอบตัวแต่โดยดีแต่ก็รออยู่นานนะเพราะมันโดนยิงยาสลบไปเนี่ยนะ
ต้องรอประมาณสักสองชั่วโมง

แต่ยังไงซะถึงแม้จะจับได้
มันก็ไม่วายสร้างวีรกรรมสุดช้ำเอาไว้ให้กับคุณพี่เจ้าหน้าที่

ปากเลยคือมันไปขโมยกินทุเรียนแล้วมันก็ไปขโมยกินไข่ของชาวบ้านเขาด้วย
แต่ต้องบอกแบบนี้คือช่วงนี้เนี่ยคือหลายพื้นที่ที่เขามีลิงอยู่เยอะนะ
คือชาวบ้านเขาไม่ได้สะดวกที่จะออกไปให้อาหารลิงกันไง
ทีนี้ลิงมันขาดอาหารเพราะว่าในช่วงของโรคโควิดสิบเก้าเขาไม่ได้ออกไปไหนกันใช่ไหมล่ะ
มันก็เลยแบบมาขโมยข้าวของทั่วไปตามบ้านเรือนนี่ไง
อืมมันก็เดือดร้อนนะก็เลยต้องมาจับแบบเนี้ย
ถ้าไม่ยอมให้จับดีก็ต้องโดนยิงยาสลบนะ
น่าสงสารมันเหมือนกันแต่ก็ทำยังไงได้นะ
เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วที่ช่วยมันคุณผู้ชม